คุณผู้ชมค่ะนักแสดงคู่ซีอย่างนีโน่แล้วก็หนิงปานิตานะคะ
เชิญชวนคนไทยค่ะให้ร่วมกิจกรรมดีในการช่วยเพื่อนร่วมโลกนะคะ
สำหรับโครงการที่มีชื่อว่าสายน้ำสุนทรีวัฒนธรรมแผ่นดินรัชกาลที่สิบค่ะ
ถือเป็นอีกครั้งนะคะที่เหล่าศิลปินแห่งชาติ
ศิลปินนักสร้างสรรค์งานศิลปะชั้นนำของประเทศ
จะมารวมตัวกันสร้างผลงานบนแผ่นดินรัชกาลที่สิบ
ภายใต้โครงการสายน้ำสุนทรีวัฒนธรรมแผ่นดินรัชกาลที่สิบ
ซึ่งจะให้เหล่าศิลปินทุกแขนงออกเดินทางล่องแพร่ไปตามสายน้ำ
เริ่มตั้งแต่จังหวัดกาญจนบุรีไปสิ้นสุดที่จังหวัดอุทัยธานี
ในวันที่ สิบสามถึงสิบหก มกราคมนี้นะคะ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการผลิต
ศิลปะชิ้นพิเศษแล้วนำมาประมูลหารายได้ช่วยเหลือค่ายา
และซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลวัดจันทร์เฉลิมพระเกียรติ
อำเภอกรยานิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่เพื่อถวายพระราชกุศล
และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
พร้อมทั้งยังเป็นการเดินเดินรอยตามในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกด้วยค่ะ
ที่กัลยาณมิตรเนี่ยเรามีชนชาติต่างๆค่อนข้างเยอะที่เรามีความรู้สึกว่าเราทอดทิ้งใครไม่ได้ที่อยู่ในในแผ่นดินสยาม นะครับก็อยากช่วยเหลือให้ทั่วถึงนะครับให้มากที่สุด
ผลงานของศิลปินแต่ละท่านเนี่ยออกมาซึ่งไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยเราจะมีการแถลงข่าวใหญ่เพื่อจัดวันประมูลอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอาตรงนี้รายได้เพื่อไปช่วยอย่างที่พี่โน่บอก เป็นการเดินทางโดยแพ นะครับซึ่งยังไม่มี คณะใหญ่ๆแบบนี้ทำมาก่อนนะครับก็จะเป็นผลแรกแล้วก็นำศิลปินแห่งชาติลงแพไปด้วย
นะครับไม่ว่าจะเป็นสาขา จิตรกรรมวรรณกรรมต่างๆ นะครับลงไปสร้างผลงานในแผ่นดินรัชกาลที่สิบ ค่ะ ค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆของคู่ซีคู่นี้เลยก็ว่าได้นะสำหรับนีโน่แล้วก็คุณหนิงปณิตาค่ะ